สวัสดีครับกีฬาเราเริ่มต้นกันที่การแข่งขันแอร์เรสวันชิงแชมป์โลกนะครับ
ครั้งแรกของโลกแล้วก็ครั้งแรกในที่เอเชียที่เราได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพนะครับ
ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นชาวอเมริกันครับ
ส่วนใหญ่การแข่งขันก็เป็นชาวอเมริกันเกือบหมดแล้วนะครับ สิบหก ลำนะครับ
แต่ว่าคนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศระดับโกเรสนะครับ
ก่อนจะรักษาอันดับแล้วก็บินเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง
สำเร็จด้วยเวลา สี่สิบสองจุดสองสี่หกสาม วินาทีครับ ที่สองเนี่ยเป็นฟิลิปโกฟอสนะครับ
นักบินชาวอเมริกันเช่นกันครับทำเวลา ห้าสิบจุดสามแปดเจ็ดห้า วินาที
และที่สามครับก็คือจัสตินฟิลิปซัน แชมป์จากรอบเทสนะครับ
ครั้งที่แล้วนะครับที่มาจัดที่บ้านเราทำเวลาไป ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สามแปดแปด วินาที
ทีมโคนก็บอกนะครับว่าเขาภูมิใจมากที่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้
ซึ่งทั้งหมดมันก็เกิดจากความที่เขานั้นขยันในการฝึกซ้อม
แล้วก็มุมานะตั้งใจทุกอย่างนะครับก่อนที่จะได้แชมป์ในครั้งนี้ครับ
ส่วนที่สองนะครับเครื่องบินหมายเลข สี่สิบ นะครับ
พิธีปิดก็มีนางกรอบการวัฒนวรางกูลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานนะครับในการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศ
โดยรับความสนใจจากสื่อมวลชนและก็ประชาชนมาก
มายนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับกระแสการตอบรับนะครับ
เขาก็คาดหวังว่าในงานนี้จะมีผู้ชมนะครับมาติดตามประมาณเรือนแสนคนได้
ซึ่งก็สามารถทำสำเร็จนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศยิ่งใหญ่แบบนี้
ของกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่รวดเร็วที่สุดของโลกนะครับ
ความเร็วระดับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วบินอยู่เหนือศีรษะเราเพียงแค่สิบเมตรกว่าเท่านั้นนะครับ
โอกาสครั้งต่อไปของบ้านเราจะมีอีกไหม
แล้วก็อีกหนึ่งโอกาสคือการมีนักบินคนไทยนะครับ
จะแข่งขันในรายการนี้จะมีโอกาสไหมก็ต้องติดตามในอนาคตนะครับ